แต่มาฟังข่าวดีกันหน่อยดีไหมคะให้เราได้ใจชื้นกันบ้าง
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้
ทางคณะรัฐมนตรีเคาะออกมาแล้วนะคะสำหรับมาตรการเราชนะ
เงินเยียวยาช่วยเหลือรายละสามพันห้าร้อยบาทสองเดือน
รวมถึงพรุ่งนี้ตั้งนาฬิกาปลุกกันให้ดี
เพราะจะมีการลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตกค่ะ
ไปดูมาตรการช่วยเหลือกันก่อนนะคะเพราะที่ประชุมครม.อนุมัติแล้ว
สำหรับมาตรการเราชนะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดระลอกใหม่ค่ะ
เงิน สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนรวม เจ็ดพัน บาท
เริ่มลงทะเบียนได้ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ
เป้าหมายของโครงการเราชนะเป็นใครบ้าง
เป็นประชาชนที่ได้รับผลกระทบกว่า สามสิบเอ็ด ล้านคนนะคะ
ฟังดีค่ะคนที่มีสิทธิ์รับการเยียวยา
จะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามนะคะ
และต้องไม่เป็นข้าราชการพนักงานลูกจ้างหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
และไม่เป็นข้าราชการการเมือง
ไม่เป็นผู้รับบำนานหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ
และมีเงินได้พึงประเมินไม่เกิน สามแสน บาทในปีภาษี สองพัน
และมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกินห้าแสนบาทนะคะ
อะอันนี้คือข่าวดีนะคุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวดี
มิตินี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขจากเดิมคือคนที่ถูกตัดสิทธิ์ในระยะที่หนึ่งและระยะที่สอง
เพราะว่าอาจจะลืมไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายในระยะเวลา สิบสี่ วันหลังจากได้รับสิทธิ์ สามารถลงทะเบียนในรอบใหม่นี้ได้ด้วยนะคะ
ส่วนการเริ่มใช้จ่ายเงินในโครงการคนละครึ่งเนี่ยนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า
สมมติว่าถ้าพรุ่งนี้ ยี่สิบ มกราคม คุณลงทะเบียนแล้วผ่าน คุณจะเริ่มใช้จ่ายได้ ยี่สิบห้า มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
ตั้งนาฬิกาปลุกกันให้ดีค่ะพรุ่งนี้ตื่นมาลงทะเบียนกันเนอะ
จากพรุ่งนี้แล้วก็ยังมีวันที่ ยี่สิบเก้า นะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ เราจะชนะไปด้วยกัน